คุณผู้ชมครับ เชื่อว่าหลายท่านคงจะคุ้นตากับภาพที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระองค์ได้ประทับนั่งอยู่บนสะพานไม้
แล้วก็ทรงประทับนั่งข้างๆกับรถจี๊ปนะครับเป็นรถยนต์พระที่นั่งในพื้นที่ของหมู่บ้านเจาะบากง
หลายครั้งครับที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ธุรกันดารโดยที่ไม่มีหมายกำหนดการล่วงหน้า
ทำให้ประชาชนเองก็ทราบซึ้งในน้ำพระราชหฤทัย
หลังจากวันนั้นครับหมู่บ้านเล็กๆที่ไม่ปรากฏในแผนที่ก็ถูกบรรจุเอาไว้ในแผนที่
และสิ่งสำคัญคือประชาชนทุกคนต่างรักและซาบซึ้งในน้ำพระราชหฤทัยของพระองค์เสมอมา

ภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประทับข้างรถยนต์พระที่นั่ง บนสะพานไม้เล็ก
ในพระหัตถ์ถือแผนที่และมีชายผู้หนึ่งสวม
นั่งกราบบังคมทูลเรื่องราวต่างอยู่อย่างใกล้ชิด
ภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนั้นไม่เพียงแต่สร้างความประทับใจ
ในพระจริยวัตรอันงดงาม แต่ยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของราษฎรในหมู่บ้านเจาะบากง
หมู่บ้านเล็กๆในอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส
หมู่บ้านเจาะบากง หมู่บ้านเล็กๆที่มีราษฎรประมาณ หนึ่งร้อย ครัวเรือน
มีชาวไทยพุทธและมุสลิมอยู่ร่วมกันอย่างสงบ
ด้วยความสามัคคีมานานกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี

ในความทรงจำของชาวบ้านหมู่สามบ้านเจาะบา
กง ตำบลปูโยะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส
ทุกคนต่างตื่นเต้นทันทีที่ได้ยินเสียงรถยนต์ของตำรวจทางหลวง
นำขบวนเสด็จผ่านเข้ามาในหมู่บ้าน
โดยไม่มีใครล่วงรู้มาก่อนเลยว่า

จะเสด็จเข้ามาในพื้นที่หมู่บ้านเล็กแห่งนี้
ชาวบ้านได้ยินเสียงรถตำรวจนำเข้ามานะครับ
ระแวกนั้นก็ต่างคนก็ต่างวิ่งเข้ามา
เพื่อ รอรับเสด็จ ริมสะพานริมถนนที่ข้างๆทางนะครับ
ก็ในหนึ่งในนั้นก็คือลุงพร้อม
นายพร้อมจินนาบุตรวัย สี่สิบเจ็ด ปี
ชาวบ้านเจาะบากง ผู้มีโอกาสเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิดในวันนั้น
ถ่ายทอดเรื่องราวความประทับใจที่เกิดขึ้นไว้กับชาวบ้านเจาะบากง
ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตว่า

เมื่อได้ยินเสียงรถยนต์ขบวนเสด็จผ่านเข้ามา
เขาได้วิ่งออกมาเฝ้ารับเสด็จและยกมือขึ้นไหว้ในหลวง
เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทอดพระเนธเห็น
จึงทรงรับสั่งให้รถยนต์พระที่นั่งหยุด
ส่งถามลุงพร้อมว่าที่นี่ที่ไหนนะครับ
ลุงพร้อมก็ได้ตอบว่า บ้านเจาะบากง
พระองค์ก็ได้ตรัสว่าบ้านเจ้าบากงไม่มีในแผนที่
มีแต่โคกุโนโคกุงิ
ลุงพร้อมก็ตอบว่าที่นี่คือบ้านจอบากงนะครับ
พระองค์ก็ได้รู้ว่าบ้านเจาะแหอะไรต่างๆแต่อยู่ในแผนที่นะครับ
แต่ว่าหมู่บ้านที่มี โคกุงิ แล้วก็โคกุโนนั้นอยู่เขตกับ บ้านเจาะบากงนะครับ
อยู่ระหว่างตรงกลางนะครับตรงกลาง
บรรยากาศในวันนั้นเต็มไปด้วยความดีใจของชาวบ้าน
เพราะนอกจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าแล้ว
ยังมีสมเด็จพระบรมราชินีนาถร่วมเสด็จพระราชดำเนินมาด้วย
ชาวบ้านต่างนำสิ่งของที่คิดว่ามีค่ามากที่สุด
นำมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
ขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ได้ตรัสถามถึงสภาพความเป็นอยู่ในพื้นที่
ลุงพร้อมจึงกราบบังคมทูลขอพระราชทาน
ให้มีการขุดคลองเชื่อมต่อคลองโต๊ะแดง
เพื่อให้ครัวเรือนในพื้นที่ได้ใช้แหล่งน้ำสำหรับทำการเกษตร
เพราะที่ผ่านมาหมู่บ้านแห่งนี้มีความเป็นอยู่อย่างแร้นแค้น
มีน้ำท่วมขังตลอดปีเพราะพื้นที่มีสภาพเป็นพรุ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
เสด็จลงจากรถยนต์พระที่นั่งแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปที่สะพานไม้
เพื่อทอดพระเนธสภาพพื้นที่บริเวณดังกล่าว
ดังปรากฏเป็นภาพพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
ขณะประทับอยู่บนสะพานกับลุงพร้อม
แม้จะเป็นหมู่บ้านที่ผ่านมาโดยไม่ได้มีกำหนดการ
แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ส่งเยี่ยมเยี่ยนความเป็นอยู่ราษฎรภายในหมู่บ้าน
จนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกา ก่อนจะเสด็จพระราชดำเนินกลับ
ภายหลังจากที่เสด็จพระราชดำเนินกลับไปไม่นาน
ต่อจากนั้นการพัฒนาด้านต่างก็ตามมา
รวมถึงการขุดคลองเชื่อมต่อคลองเจาะบากง
ตามที่ลุงพร้อมกราบบังคมทูลขอจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
อีกส่วนหนึ่งก็คือพระราชินีนะครับ
พระราชินีก็ได้ได้ได้ส่ง สร้างงานให้กับเป็นศิลปาชีพ
คือทอผ้าให้กับ ราษฎรนะครับ เป็นพระมหาธิคุณอย่างล้นพ้นนะครับ ที่ พระองค์ ได้เสด็จมานะครับ
ปัจจุบันสะพานไม้แห่งประวัติศาสตร์ถูกรื้อถอนสร้างเป็นสะพานคอนกรีตขึ้นใหม่
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราษฎรบ้านเจาะบากง ร่วมใจกันสร้างสะพานไม้จำลองขึ้น
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
และด้วยความทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้
แม้ครั้งหนึ่งจะไม่มีปรากฏอยู่บนแผนที่แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ก็ยังเสด็จพระราชดำเนินไปถึงช่วยพลิกผืนดิน
ฟื้นชีวิตให้กับประสบกรณิกรไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่แห่งใด
ตามที่ทางรัฐบาลและตามที่รัชกาลรัชกาลที่เก้า
ความโปร่งใสของข้าราชการนั้นเป็นเป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิด

หลักคุณธรรมเนี่ยเราจะต้องดูแลประชาชน

อย่ามี bias อย่ามีเลือกข้างคนใดคนหนึ่ง
เป้าหมายก็คือความความสุขของประชาชน
เป้าหมายก็คือความสำเร็จของงานนะครับ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย